อะยังไม่หมดผมว่าข่าวเนี้ยหนุ่มๆชอบ อาจจะแบบ ค่ะ
จริงแล้วเครื่องดื่มอันนี้มันต้องไปกินตอนเช้า
แต่เวลานี้ถ้าเกิดอ่านข่าวนี้หนุ่มอยากจะวิ่งเข้าไปเลย
ไปต่อซื้อไปดูว่าร้านนี้มันเด็ดตรงไหนครับ
ดูให้ดีน้ำเต้าหู้เอาแพนขึ้นไป น้ำเต้าหู้โอ้โหนี่
ขาวแหละน้ำเต้าหู้ขาวล่ะ แม่ค้าเลยต้องขออนุญาตเบลอภาพนิดหนึ่ง
ช่วงนี้กินเจน้ำเต้าหู้ก็จะขายดิบขายดีโดยเฉพาะร้านนี้นะฮะ
ทั้งน้ำเต้าหู้และปลาท่องโกนี่คุณผู้ชมนะฮะตลาดนี้คือตลาดพระแท่น
หรือว่าตลาดรุ่งโรธเจริญทรัพย์อยู่ที่อำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ร้านน้ำเต้าหู้เป็นร้านน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพนะฮะคุณดิฉันคิดว่าเขาชื่อร้านน้ำเต้าหู้ซู่ซ่า
ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ไม่เขาชื่อว่าน้ำเต้าหู้แม่มด เออจุดเด่นของร้านก็นี่แหละฮะ หรอ
คนขาย แม่ค้า ฮะถูกต้อง ถูกต้องชื่อเล่นชื่อมด ค่ะ แม่ค้าชื่อมดเหรอ
ชื่อจริงคือชมพูนุษณสงขราอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
คือแต่ก่อนไม่ได้ขายน้ำเต้าหู้นะแต่ก่อนทำงานเป็นอาชีพเย็บผ้า
แต่พอน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่ครอบครัวย้ายจากนนทบุรีมาอยู่กาญจนบุรี
ตัดสินใจเปิดขายน้ำเต้าหู้ดีกว่าขายไม่ได้มาแค่แบบแค่แบบระหว่างที่ไม่มีอะไรทำอะ
ขายมาสิบเอ็ดปีแล้วอะ เออนานแล้วด้วย อุ้ย แล้วเรื่องแต่งตัวล่ะคะ
แบบเซ็กทรงเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ผมไม่บอกให้ให้เขาบอกเองอะ

เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วชอบโชว์นิดโชว์หน่อยอะไรเงี้ยชอบอยู่แล้วค่ะ อืม แล้วหนุ่มๆมาซื้อกันเยอะไหม เยอะมาก เยอะมากค่ะ ใช่ค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาทางเอ่อเส้นกำแพงแสนพนมทวนนะคะ ที่รู้จักตลาดนัดรุ่งโรจน์นะคะ หรือว่าตลาดนัดพระแท่นก็มาอุด อ๋อแสดงว่ามีคนมาแซวอะไรอยู่บ่อย
หนุนหนูได้นะคะ หนูขายอยู่ตรงข้ามกับร้านหมูพี่เอนี่นะคะ แล้วก็อยู่โซนข้างหลังเลยค่ะ
ถ้ายังไงก็โทรติดต่อมาได้ค่ะ แหมเมื่อ กี้ขึ้นบาร์ชื่อนิดเดียว คุณผู้ชมบอกว่าเอาเออ เออ
บาชื่อลงหน่อยเออ ช่างภาพบอกว่าจบรายการเดี๋ยวจะขับรถไปซื้อแล้ว เอาท่านใดสนใจครับ ค่ะ
เต้าหู้ก็ไปกันได้ร้านของคุณมดนะฮะชื่อว่าร้านน้ำเต้าหู้แม่มดแต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่น้ำเต้าหู้นะเขาก็

ว่ามันก็จะเป็นเมนูที่ทานกันได้นะครับแล้วก็มีปลาต้องโกเกลียวด้วยนะคนเขาเรียกกันติดปากว่าปลาเกียวปลาเกียวอะไรอย่างเงี้ย
เออผู้ชมบอกว่าเอาบาร์ชื่อลงหน่อยเออช่างภาพบอกว่าจบรายการ